คุณผู้ชมทั้งตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปมูกันต่อเลยดีกว่านะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาการรำมวยยักษ์ของสาวงามคนนี้ชามโอสถานนท์นั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะคัมแบ็คคืนวงการแล้วคุณผู้ชมมาในเรื่องของความเชื่อคราวนี้นะ
ความเชื่อท้าเวสวันเออแค่พูดก็ขนลุกแล้วคุณผู้ชมแล้วดูสิ
นี่นะคะชามแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดนางรำโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยค่ะ
ในงานบวงสวงท้าเวสวันนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า
ทันทีที่มีการเริ่มสวดคาถาบูชาท้าเวสวัน
เกิดปรากฏการณ์ไฟดับพลึบทั้งงานคุณผู้ชม

แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ทำให้ความตั้งใจของคุณชามเขาหมดไปนะ
ตั้งสติเลยไฟจะดับก็ดับไปแล้วกัน
ซึ่งถือว่าเป็นการรำมวยแบบโบราณนะฮะสามารถใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวได้ด้วย
ซึ่งท่วงท่าการฟ้อนรำของชามเนี่ยงดงามแต่ก็แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งนะฮะ
ทอดลีลามวยไทยได้แบบว่าสุดยอดจริงค่ะซึ่งชามเองก็เปิดใจ
นะคะว่าพี่ชามนี้นะคะนับถือท้าวเวสสุวรรณนับถือมาตั้งนานแล้วด้วยค่ะแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมารำถวายท่านแบบจริงจังการรำครั้งนี้ก็ซ้อมมาหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะอยากจะให้มันออกมาดีที่สุด
ส่วนงานในวงการบันเทิงไม่ได้ว่าว่างนะจ๊ะ
รับอยู่แต่มันก็มีช่วงหนึ่งบ้างที่หายไป
เพราะว่ามุ่งธุรกิจติดต่อกับต่างชาติค่ะ

เรื่องหัวใจพี่ชามตอนนี้มีใครเข้ามาหรือเปล่าคะ
ไปฟังจากปากคนสวยกันเลยค่ะ
ศรัทธามานานแล้วค่ะ
และในวันนี้ก็ได้ทำในสิ่งที่แบบอยากทำมานานแล้วด้วยค่ะ
หยุดไปนานแต่พอทราบว่ามีงานนี้ก็เลยกลับมารื้อฟื้น
ก็ หลายชั่วโมงหลายวันนะคะ
คลาสอยู่ครูก็มาประกบเลยค่ะ
งานแสดงจริงตอนนี้มีคุยกันบ้างค่ะ
แต่ว่ารอจังหวะแล้วก็รอบทที่เหมาะสมค่ะ

ความรักก็ดีค่ะยังไม่มีใคร
เอาเป็นว่าตอนนี้ลุยในเรื่องธุรกิจไปก่อน

แล้วก็กลับมาให้มีงานปังในวงการเยอะนะคะ
แต่เห็นภาพแบบนี้แล้วขนลุกเหมือนกันนะคุณผู้ชม